มาดูข่าวคราวของสาวมิ้นท์ชาลิดากันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่รู้ทำไมโดนหางเลขตลอดเลย
เวลาแก๊งเฟอร์บี้ของเธอเนี่ยเพื่อนซีเนี่ย
รักรักเลิกเธอก็โดนด้วยตลอดเลย
ล่าสุดค่ะการเลิกรากันของสาวเต้ยจรินพรกับอเล็กธิรเดชเนี่ย

คือชาวเน็ตเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยว่า
มิ้นท์เนี่ยจะต้องมีส่วนแนะนำเหล่านุ่มไฮโซของแบบแฟนนุ่มอะ

งานนี้นะจ๊ะเจ้าตัวประกาศทันทีบอกว่า
ไม่เคยเป็นแม่สื่อแม่ชักให้กับคู่ไหนเลย
พร้อมกับบอกด้วยว่าแฟนหนุ่มอย่างภูผาเตชนรงค์เนี่ย
ฝากมาแก้ข่าวว่าเขาไม่ใช่ไฮโซ
เป็นแค่เพียงหนุ่มคันทรี่คาวบอยเท่านั้นจ้า

เขาไม่ใช่ไฮโซไม่ใช่ไฮโซนะคะ
เขาก็จะแบบเป็นนุ่มคันที่อีสานนะคะ

เข้าใจในมุมมองของทุกคน

เวลาจะทำให้ทุกคนเห็นเอง

พี่เต้ยพี่อเล็กเขาเป็นพี่ที่น่ารักสำหรับมิ้นมาก
เขามีการแบบไลน์มาบอกมิ้นล่วงหน้

ซึ่งมินก็แบบอุ๊ยพี่เขาแบบคือแคร์ความรู้สึกเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
เอาจริงยังไม่เคยแนะนำใครให้ใครเลยค่ะเกิดมา

คือเราไม่กล้าที่จะแบบเอาคนนี้มาจับคู่กับคนนี้
เราไม่รู้เดี๋ยวสุดท้ายเราจะแบบเป็นหมาหรือเปล่า อ่ามิ้นบอกว่าเอาเรื่องตัวเองดีกว่าค่ะ เออนะคะแต่คู่นี้ก็น่ารักดีนะคะเชียร์มิ้นอยู่แล้วค่ะกับภูผาด้วยเป็นหนุ่มคันที่ที่มีที่ดินพันกว่าไร่